เดี๋ยวพาไปดูเขตทางภาคอีสานกันหน่อยดีไหมฮะ
ดีค่ะไปดูที่ขอนแก่นกันหน่อยดีไหมคะ
เพราะว่าโอ้โหมีรายงานมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
นายพานทองแท้ชินวัฒน์ลูกชายของนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ไปขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะคะ พาสสทั้งสิบเขตไปไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ
ทางมาลงทะเบียนและลงเวลาการสมัครรับเลือกตั้งสสซึ่งกกตขอนแก่นเนี่ยเขากำหนดเลือก
หอประชุมอบจขอนแก่นเป็นสถานที่รับสมัครเลือกตั้ง ทางด้านของนายเอกราชช่างเหลา
แก่นำพรรคพลังประชารัฐภาคอีสานก็ได้นำผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐ
ทั้งสิบเขตเลือกตั้งของขอนแก่นไปกราบขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันค่ะเป็นการเอาเลิกเอาชัย
แล้วก็นำผู้สมัครทั้งสิบคนขึ้นรถตุ๊กเคลื่อนขบวนมายังสถานที่รับสมัครเลือกตั้ง
ท่ามกลางความสนใจจากประชาชนและผู้ที่ให้การสนับสนุน
มาให้กำลังใจจนแน่นสองฝากฝั่งถนนเลยนะคะ
รวมถึงบริเวณโดยรอบสถานที่ขอการรับสมัครเป็นจำนวนมากด้วย
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูทางพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
นายบัญญัติบรรทัศน์คนนี้เนี่ยเป็นสสสุราษฎร์ธานีมาเกือบตลอด
ทั้งชีวิตของการเล่นการเมืองเลยนะ ยกเว้นแค่ปี สี่สิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ
ที่เป็นสสระบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
คราวนี้ในตำแหน่งของที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์นะครับ
นำผู้สมัครของพรรคในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้ง หก เขตไหว้ขอพรศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ
ซึ่งคุณบัญญัตินำคุณชุมพลกาญจนะ นางโสภากาญจนะ
แก่นำพักประชาธิปัตย์ในภาคใต้ก็ตามอยู่ในขบวนนะครับ
นำผู้สมัครสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลประกอบด้วยเขตหนึ่ง
ก็คือนายพานุศรีบุษยการอดีตรองนายกเทศมนตรีนครสุราธานี
เขตสองนี่นายวิวัฒนินวัชรมณีบุตรชายนายประวิทย์นินวัชรมณี

เขตสามนางสาววัชิราพรกาญจนะบุตรสาวของนางโสภากาญจนะ
และนายชุมพลกาญชนะอดีตสสนะครับ
เขตสี่นายสมชาติประดิษฐ์พรประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราธานี
และเขตห้านายสินิตเลิศไกรอดีตสสพักประชาธิปัตย
รวมถึงอีกหนึ่งเขตของสุราชก็คือเขตหกนะครับ
นายธีรพัฒน์พริ้งสุรกะอดีตสสพักประชาธิปัตย
ซึ่งเป็นเจ้าของเก้าอี้เดิมแล้วก็เป็นบุตรชายของนางนิพา
พริ้งสุรกะอดีตสสหลายสมัยเนี่ยนะครับ

ทั้งนี้พักประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นประเพณี
ก่อนไปลงสมัครเลือกตั้งทุกครั้ง
ก็จะต้องไปไหว้สักการะที่สารหลักเมืองก่อน
เหมือนถือว่าเป็นหลักชัยก่อนจะลงสู่สนามจริง
ซึ่งทั้งหมดนั้นสวมแจ็คเก็ตสีฟ้าสัญลักษณ์สีของพักนั่นแหละครับ
จากนั้นขึ้นรถบรรทุกหกล้อที่มีป้ายภาพของ
นายพิสิทธิเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพัก
นายบัญญัติบรรทัศน์ที่ปรึกษาพัก

เดินทางไปยังสาราประชาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราธานี
ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีสารที่รับสมัคร
ท่ามกลางผู้สนับสนุนจำนวนมาก
อันนี้คือความเคลื่อนไหวในการรับสมัครสอสอ

เราก็ตัดสลับกันไปทั้งในพื้นที่กรุงเทพ

เพราะว่าแก่นำพักส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้นะภายในอาคารกีฬาเวทสองนะคะ

ผอกกตกทมเนี่ยชี้แจงขั้นตอนแล้ว
โมงสามสิบห้านาทีแต่ละเขตเริ่มกระบวนการจับสลากแล้วนะคะ
แต่คนที่มาหลังแปดโมงครึ่งจะไม่มีสิทธิ์จับสลากแล้วนะ
ทำได้แค่รอรอเขาจับกันให้เสร็จแล้วก็รันหมายเลขไปเลย
ตอนนี้คือเอารายชื่อผู้สมัครทั้งหมดผู้ประสงค์สมัครทั้งหมด
เหมือนใส่แก้ววงกลมไว้ เสร็จแล้วให้ทุกคนได้เห็น ใช่ค่ะ
จากนั้นก็เทใส่พานเทใส่พานเสร็จ
ถึงจะเข้าสู่ช่วงของการจับสลากนะครับ